ดังนั้นเราต้องมาติดตามข้อมูลสำคัญนี้
จากการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
รวมถึงมาตรการว่าประเทศไทยจะมีการปรับอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า

ติดตามจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ยังต้องอัปเดตกันเป็นระยะระยะ เรื่องของไวรัสโอไมครอน
เพราะข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสตัวนี้มันไม่นิ่งครับ
ข้อมูลเปลี่ยนแปลงเป็นระยะระยะเป็นรายชั่วโมงก็ว่าได้
ฉะนั้นข้อมูลไม่นิ่ง คนก็หวาดกลัว ว่าตกลง มันร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง
มันระบาดง่ายมากน้อยแค่ไหนมันมีอิทธิฤทธิอิทธิเดชมากน้อยแค่ไหน
คนทำมาหากินคนที่เพิ่งเปิดร้านได้คนที่ทำธุรกิจค้าค้าขายขาย
เขาก็เริ่มหวาดระแวงว่าเอ๊ะ จะเจอเขาอีกรอบไหมเนี่ย
ถ้าเจอเขาอีกรอบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ฉะนั้น ข้อมูลจะต้อง จะต้องอัปเดตเป็นระยะระยะ
น่ากลัวหรือไม่น่ากลัวเนี่ยอันนี้ ต้องฟังหลายๆด้าน
ข้อมูลที่เข้ามาแรกผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน
คล้ายกับว่าใครต่อใครบอกว่ามันไม่ได้รุนแรงมากนะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวล
ผู้นำประเทศบ้านเรานายกก็บอกว่า อย่าวิตกกังวลเกินเหตุ
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็บอกคนของเขาว่า อย่าตื่นตระหนกมากเกินเหตุ
พอมาถึงเช้าวันนี้ มันก็สอดคล้องกับข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข
ที่เป็นหัวข่าวเมื่อเช้าว่า สธระบุเหมือนเป็นหวัดวัคซีนคุมได้อย่ากังวล
อันนี้เป็นข้อมูลจากประหลัดกระทรวงเกียรติภูมิวงรจิต
ที่เมื่อกี้คุณดาวรายงานไปแล้วที่ท่านบอกว่า องค์การอนามัยโลก
ท่านอ้างองค์การอนามัยโลกว่าการระบาดมันใกล้เคียงกับสายพันธุ์เดลต้า
ยังไม่พบว่ามีความรุนแรง มากกว่า อาการสำคัญเหมือนโรคไข้หวัด
คือเพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อประมาณสามวันก็จะดีขึ้น
แต่ที่ว่าข้อมูลไม่นิ่งเนี่ยก็เพราะอะไรครับ
เพราะว่าข่าวที่ล่าสุดเมื่อกี้คุณบุ๊กก็บอกว่า
ที่อัฟริกา ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดมันพุ่งสูงมาก
ในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องเข้าโรงพยาบาล สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือสามเท่า
แล้วมันจะติดจากสายพันธุ์โอไมครอน ทั้งหมดหรือไม่

นี่ไงครับที่บอกว่าข้อมูลมันยังไม่นิ่ง
แต่ถึงข้อมูลความรุนแรงข้อมูลอิทธิฤทธิ์ยังไม่นิ่ง
ยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือ
ต้องเฝ้าระมังประมาทไม่ได้ ต้องเข้มเอาไว้ก่อน
เมื่อวันก่อน นายกก็บอกว่า อย่ากังวลมาก
แต่เมื่อวานนายกพูดใหม่ เป็นหัวข่าวว่านายกสั่งเฝ้าระวังสูงสุด
รับมือโอไมครอน แล้วมีประเด็นนี้มา
นายกฮึ่มเชื่อดเจ้าหน้าที่ สกัดโอไมครอนไม่อยู่
คุมเข้มแรงงานข้ามแดน

เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดู
สายพันธุ์สองสามสายพันธุ์ที่เข้ามาเต็มอยู่ในบ้านเราเนี่ย

คุณหมอยงใช้คำว่ามันเดินเท้าเข้ามาทั้งนั้น

หรือมันไม่ได้ผ่านช่องทางที่เป็นด่านถูกต้อง
มันมากับแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามา

เมื่อเรามันเข้ามาคุมกันไม่ได้ก็ตรวจหาเชื้อไม่ได้
เราอ้างว่า พื้นที่ชายแดนที่ติดกับชายแดนพม่าเนี่ย
มันมีความยาวกว่าพันกว่ากิโล
มันเป็นช่องทางธรรมชาติที่ป้องกันดูแลได้ไม่ทั่ว
แม้ว่าจะระดมกำลังเจ้าหน้าที่ก็เต็มที่แล้วก็ตาม
นี่คือข้ออ้างที่เราอ้างมาตลอด
แต่มันมีความจริงที่มันอยู่เหนือคำกล่าวอ้าง

ผลประโยชน์มหมาเนี่ยมันอยู่ข้างหลัง
มันอยู่เบื้องหลังการเล็ดลอดเข้ามา
ตั้งแต่ชายแดนใกล้ๆเราเนี่ยตั้งแต่เมืองกาญยาวลงไปโน่นถึงประจวบ
มันมีช่องทางธรรมชาติอยู่เยอะนี่ครับ
สิ่งที่เราได้ยินกรอกหูมาตลอด มันมีค่าใช้จ่าย
ตั้งแต่หัวละหมื่นห้าถึงหัวละสองหมื่นสาม
ก็ยังมีมันขึ้นอยู่กับอะไร
มันขึ้นอยู่กับความยากความง่ายของพื้นที่
มันขึ้นอยู่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย
ต้องไปส่งจังหวัดไกลไหม
ถ้าไกลผ่านหลายด่านผ่านหลายจุดตรวจ

ถามว่าเขาจ่ายให้ใคร

ผมว่าคนทั่วไปก็คงรู้มั้งครับว่า

มันเพียงแต่ว่าจับมือใครดมไม่ได้

อันนี้แหละที่มันเป็นช่องว่าง

นายกบอกว่าถ้าพบว่ามีการลักลอบนำแรงงานเข้าประเทศ
และพบว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
นี่ทำตัวแดงไว้เลยอย่างถึงที่สุด

นายกบอกว่ารวมทั้งให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของ เจ้าหน้าที่เหล่านั้นด้วย
ให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดอย่าให้มีช่องว่าง
นายกกำชับว่าอย่าให้มีช่องว่าง
เพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีช่องว่างมาตลอด
การรับเงินก็มีช่องว่าง เพราะมันไม่มีใบเสร็จ
เขาไม่ใช้วิธีการโอน เขาไม่ได้จ่ายเช็ค

รับเงินแล้ว คนที่มีตำแหน่งสำคัญสำคัญ
เขาไม่เอาเงินเข้าบัญชีตัวเองเขารู้ว่าวันหนึ่งจะถูกตรวจสอบ
เขาเอาเงินเข้าบัญชีภรรยาเข้าบัญชีใคร

ฉะนั้นท่านนายกบอกว่าให้ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ผมว่าป่านนี้ไก่ตื่นแล้ว
เขาเตรียมยักย้ายถ่ายเทกันหมดแล้ว
ผมถึงเคยบอกท่านนายกไว้หลายครั้ง ว่าท่านนายกครับท่านอย่าเอาแต่สั่ง

ไม่รู้ตั้งกี่เรื่องที่นายกสั่งสั่งสั่งสั่ง

จำเรื่องแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง
แล้วมันเป็นต้นเหตุเขาขนไปไว้ที่สมุทรสาคร
แล้วคราวที่แล้วเนี่ยสมุทรสาครเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ระเบิดระเบ้อ
แล้วระบาดไปทั้งบ้านทั้งเมือง

ก็เพราะมีเจ้าหน้าที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามา
คุ้มครองขนมาถึงที่ แล้วระบาดไปทั่วบ้านทั่วเมือง
จำได้ว่าตอนนั้นนายกก็บอกว่าให้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ
ข้าราชการเจ้าหน้าที่เหล่านั้น

มาจนถึงป่านนี้ ท่านผู้ชมคงไหนคนเคยได้ยินไหมครับว่า
มีข้าราชการคนไหนฝ่ายไหนหน่วยงานไหนบ้างที่ถูกลงโทษ
ไม่มีครับ เงียบกริบไปเฉย
เขาถึงตีทาว่านายกเนี่ยท่านติดนิสัยทหาร
คือท่านคิดว่าถ้าท่านสั่งแล้วเนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชา
เขาจะต้องปฏิบัติตามคำสั่ง
แต่ว่า ข้าราชการอื่นเขาไม่คิดอย่างนั้นนี่ครับ
อันนี้ก็คอยดู ว่านายกจะจะติดตามเรื่องคำสั่งของท่านยังไง
ถัดมาสำหรับคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพก็หวาดภาวะกันอยู่นี่
เมื่อวานนี้กตมประชุมกัน
เขา บอกว่าก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวจากแอฟริกาใต้
เข้ามาประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่
เข้ามาแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย ที่ยังไม่ได้กลับออกไปเนี่ย
กอทมเขาเลยมอบให้สำนักอนามัยกอทมร่วมกับสำนักงานเขต
ไปสุ่มตรวจดูซิ ไปติดตามผู้ที่เดินทางเข้ามาอย่างใกล้ชิดดูซิ
เขาไปพักอาศัยอยู่ที่ไหน คนที่พักอาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง เป็นยังไงให้ไปดู
อันนี้ก็เป็นความหวังว่ากอทมน่าจะสกัดได้
ทีนี้มาถึงเรื่องวัคซีน วัคซีนที่จะป้องกัน โอไมครอน
บริษัทที่ผลิตวัคซีนตอนนี้อย่างน้อยสองเจ้า
เขากำลังเร่งมือกันอยู่ เพื่อที่จะทำให้วัคซีนตัวนี้ ป้องกันโอไมครอนได้
กำลังทดสอบกันอยู่ คือไฟเซอร์กับจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน เร่งผลิตกันอยู่
เขาบอกว่าจะเร่งมือให้เร็วที่สุด
แล้วสุดท้ายที่จะอัปเดต คือผลกระทบของโอไมครอน

มันเกิดภาวะเศรษฐกิจ ของโลก มีปัญหาเยอะครับ
วันนี้ก็เห็นหัวข่าว หุ้นทั่วโลกยังช้ำเลือดช้ำหนอง
ระทมโอไมครอน กระทบดัชนีไทยติดลบ ยี่สิบเอ็ด จุด
โอ้นี่ภาษาหน้าเศรษฐกิจของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขา

และปิดท้ายที่อยากจะฝากถึง วงการหมอวงการแพทย์หน่อย
มีหมอหลายคนที่ท่านปรารถนาดีต่อประชาชน
ท่านก็มีเฟซบุ๊ก แล้วท่านก็โพสต์กัน
ให้คำแนะนำ ต่างกันความเห็นก็ต่างกัน

บรรดาคุณหมอผู้รู้ทั้งหลายเนี่ย
ขอบคุณในความปรารถนาดี
แต่ช่วยกรองข้อมูลให้มันตรงกันหน่อยได้ไหมครับ

ประชาชนอ่านแล้วจะเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน
ควรจะคำนึงถึงประชาชนหน่อยครับ
ไม่งั้นเวียนหัวครับคุณบุ๊คครับคุณดาวครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะแหม
ไม่งั้นประชาชนดมยาดมกินยาแก้ปวดหัวแล้วนะ
ไม่รู้จะทำตัวยังไงอะค่ะ นะครับ